ท่านผู้ชมครับภาพจากกล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพของรถยนต์คันหนึ่งนะครับ
จอดอยู่ที่หน้าบ้านจู่ก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่ห้องเครื่องโดยสารนะครับ

เรื่องต้นเจ้าของรถบอกว่ารถคันนี้เคยติดแก๊สนะครับ
แต่ว่าก็ถอดออกไปแล้วเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะเกิดประกายไฟใต้ท้องรถ

ก่อนที่จะมีควันพวยพุ่งออกมาจากห้องเครื่อง
ไม่นานเจ้าของรถรีบวิ่งออกมาเปิดกระโปรงหน้ารถ
ก็พบว่าไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง
ด้วยความตกใจเจ้าของรถกับชาวบ้าน
จึงใช้สายยางฉีดน้ำดับไฟในห้องเครื่อง

กระทั่งมีคนนำถังดับเพลิงเข้ามาระดมฉีดใส่

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนราชดำเนิน

นายละพัฒน์วจีสุนทรธรรมอายุห้าสิบห้าปี

ห้องเครื่องถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหายทั้งหมด

เขาจอดรถเพื่อลงไปซื้อของภายในร้านขายยา

แต่เพิ่งถอดออกไปเมื่อไม่นานมานี้

จนทำให้การจราจรติดขัดยาวกว่า ห้า กิโลเมตร

และระดมฉีดน้ำดับไฟที่โหมลุกไหม้นานถึง สี่สิบห้า นาที

คนขับที่อยู่ในการตื่นตกใจเล่าว่า
กำลังขับรถนำสินค้าไปส่งที่จังหวัดเชียงราย

แล้วใช้ถังดับเพลิงที่มีอยู่ดับไฟ

ปาดเข้าซ้ายเลยครับ เราไม่ทันแล้วครับผมก็คว้า

ใช่ครับเพราะว่าแก๊สเนี่ยมันพุ่งออกมาแล้ว
มากี่คนครับ มาสองคนครับ
เบื้องต้นตำรวจสพบางม่วงเจ้าของท้องที่

เตรียมหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ต่อไป

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะคนร้ายเป็นชายสองคน

ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในซอยอย่างช้า

ที่จอดรถจักรยานยนต์เพื่อซื้อของ
ไม่นานหญิงคนดังกล่าวก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
แต่ระหว่างนั้นคนร้ายทั้งสองคนก็ขี่รถตามมาด้วยความรวดเร็ว
ก่อนจะปาดหน้าให้ผู้เสียหายหยุดรถจนเกือบจะล้ม
จากนั้นคนร้ายที่นั่งซ้อนท้ายลงมาชกเข้าที่ใบหน้าของหญิงผู้เสียหาย
ด้วยความกลัวจึงต้องปล่อยรถจักรยานยนต์แล้วดึงกุญแจรถไปด้วย
แต่คนร้ายยังตามไปชกเข้าที่ใบหน้าของเธอ
และแย่งกุญแจมาได้ก่อนขี่รถหลบหนีไป
เหตุเกิดภายในซอยสวนผักหกเขตตลิ่งชันกรุงเทพรถที่คนร้ายปล้นไป
หมายเลขทะเบียน สองกไก่ขไข่ แปดเก้าหกหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
ซึ่งคนร้ายขี่รถมุ่งหน้าตลาดกรุงนนท์
ว่าจะขี่หลบหนีเข้าไปในพื้นที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
โพสต์คลิปเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันเอาไว้

ขี่รถจักรยานยนต์ปาดหน้ารถผู้เสียหาย
แล้วคนซ้อนท้ายลงมาหาเรื่องชกต่อย
และพยายามจะขี่รถผู้เสียหายไป
แต่ระหว่างนั้นมีผู้ใช้รถใช้ถนนชะลอดู
ทำให้คนร้ายรีบขี่รถหลบหนีไปทันที
คลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้า
ก่อนที่คนร้ายจะไปก่อเหตุปล้นรถจักรยานยนต์หญิงสาว

ซึ่งขณะนี้ยังอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดี
เพื่อไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านรายอื่นอีก